มีอีกหนึ่งเหตุการณ์สะเทือนใจนะคะ
ใครที่ได้เห็นคลิปเห็นภาพเนี่ย
โอ้โหหัวใจเนี่ยสั่นไหวไปตามตามกันเลย

อดตุ๊กตาเก่าสามตัว
เท้าเปล่านะคะวิ่งไปตามถนนนะคะวิ่ง
วิ่งตามรถคันหนึ่งจนกระทั่งหมดแรง

เด็กปั๊มที่เห็นเหตุการณ์ตกใจมากรีบวิ่งไปช่วยน้องนะคะ
ให้มานั่งพักเอานมให้ดื่มหารองเท้าให้ใส่
น้องมีอาการหวาดกลัวถามน้องว่าเกิดอะไรขึ้น
น้องบอกว่าแม่กับพ่อเลี้ยงไล่ให้ลงจากรถ

แม่แท้กับพ่อเลี้ยงนะคะทั้งบังคับแล้วก็ตี
ให้น้องลงจากรถบอกว่าเดี๋ยวพ่อแท้จะมารับ

คือภาพมันคือเด็กวัยแปดขวบวิ่งตามรถนะคะ
คุณผู้ชมไปดูเล่าเหตุการณ์ให้ให้น้องเขาเล่าให้ฟังกันหน่อย
เอาเรื่องหรอกลูกพ่อไม่โดนจับหรอก ทำไมลูก หนูกลัวหนูหนูกลัวโดนตีหรือไงไหนบอกไหนบอกไหนบอกไหน ให้รออยู่ตรงนี้แล้วก็ทีนี้แม่ก็ทิ้งหนูไว้เลยหนูกลัว วิ่งตาม

ที่ถนนสายเอเชียหน้าปั๊มน้ำมันในจังหวัดอ่างทองค่ะ
เด็กปั๊มแล้วก็เนี่ยชาวบ้านที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะ

น้องกอดตุ๊กตาเห็นไหมเป็นตุ๊กตามีเก่า

แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่านั่งรถเทรลเลอร์
บรรทุกของมากับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงมาจากสิงห์บุรี
ระหว่างทางแม่ก็โทรคุยกับพ่อแท้ของเขา

โดยแม่บอกว่าเดี๋ยวพ่อจะมารับไปอยู่ด้วย
แล้วอยู่แม่ก็บอกให้พ่อเลี้ยงจอดรถตรงนั้นเลย

น้องบอกตอนแรกน้องไม่ยอมลงเพราะว่าน้องกลัว

แต่แม่ก็บังคับแล้วก็ตี
น้องต้องลงมาแล้วก็ให้พ่อเลี้ยงขับรถออกไปเลยค่ะ
ซึ่งพนักงานปั๊มเขาก็เล่าบอกว่าภาพที่เขาเห็นเนี่ยนะ
คือน้องคนนี้อุ้มตุ๊กตาแล้วก็วิ่งไปตามถนน

สุดท้ายน้องมาสะดุดหกล้มอยู่หน้าปั๊ม

น้องมีท่าทางหวาดกลัวแล้วก็เนี่ยค่ะที่หูน้องมีบาดแผลด้วย

มีรถเทรลเลอร์คันหนึ่งขับมาจอดหน้าปั๊มค่ะ

บอกว่าเนี่ยเป็นแม่ของเด็กผู้ชายคนนี้
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเธอกับสามีใหม่เนี่ย
ทำงานขับรถส่งสินค้าก็อาศัยนอนในรถอะ

สามีเก่าบอกว่าอีกห้านาทีจะถึงแล้ว

ปล่อยลงตรงนั้นแล้วก็ขับรถออกไปเลย

เอาแล้วทำไมไม่รอให้พ่อมารับลูกก่อน

เธอบอกว่าเธอต้องรีบไปส่งของ

ก็เพิ่งจะรู้ว่าสามีเก่าไม่ยอมมารับลูก

ก็บอกว่าเขาเลี้ยงเด็กคนนี้มาตั้งแต่อายุสองขวบ
ถึงจะเป็นลูกเลี้ยงแต่เขาก็รักเหมือนลูกแท้นะ
สำหรับเหตุการณ์นี้เขาก็เตือนภรรยาแล้วนะ

แล้วก็เขาเห็นว่าเป็นการตกลงกันระหว่าง

เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอกอะค่ะ

และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมาตรวจสอบนะคะ

รับปากว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก

น้องก็อยากกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่เหมือนเดิมอะไร

แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนไป

ลูกแท้ของตัวเองนะนะรองเท้าก็
ไม่มีให้ใส่แล้วก็ลูกวิ่งตามด้วยนะมันสะเทือนใจมากเลยนะใช่ครับ